ไปติดตามความน่ารักได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีค่ะ
โดยมีคุณการศรีเพชรสุวรรณผู้เป็นพ่อพยายามสารฝันให้กับลูกชาย
คือจะได้ที่หนึ่งบ่อยเป็นแชมป์บ่อยแล้วก็คือ ท่าเขาสวยขี่เร็ว
แล้วก็คือเหมือนหล่อด้วยใช่ไหมลูก อ่าเขาก็จะชอบอะครับ

แล้วทำไมทำไมถึงชอบป๊าปาเบะ เพราะว่า

ซึ่งผมมีโอกาสได้พูดคุยกับทั้งคู่นะครับ
ทราบว่าน้องวินนี่นั้นเป็นนักบิดรุ่นจิ๋ว
ที่เป็นถึงแชมป์มินิโมโตรุ่นห้าขวบ
และที่สุดยอดไปกว่านั้นเจ้าตัวยังโชคดีแบบสุด

ชนิดที่มีคนมาขอซื้อต่อในราคา ห้าหมื่น บาท
คุณพ่อยังไม่ยอมขายเลยครับ
ตอนแรกเนี่ยลูกผมก็คือมาเฝ้าแต่พิษ
ก็จะมานั่งเฝ้าไม่ได้ไปดูรถแข่งไม่ได้ไปอะไร
ตอนแรกก็ตะโกนเรียกแต่เขาก็ไม่หันมา

แต่ว่าพอเขาออกมาอีกทีนึงลูกผมก็ตะโกนเสียงดังเลย

แล้วก็ส่วนตอนกลางคืนก็ลูกผมก็ไม่ยอมกลับบ้าน
ก็รอที่จะส่งเขากลับบ้าน
จากเวลานั้นมีน้อยไว้โอกาสหน้าผมจะไปเก็บภาพการฝึกซ้อมการขับมอเตอร์ไซค์ของน้องวินนี่มาฝากคุณผู้ชมนะครับ

ที่ถูกจัดขึ้นให้กับบรรดาสื่อมวลชนและแฟนคลับ

บอกเลยว่าเจ้าตัวนั้นเป็นกันเองแบบสุด
มีการกล่าวทักทายเป็นภาษาไทย

คือการฉลองวันคล้ายวันเกิดครบ ยี่สิบห้า ปีให้กับเจ้าตัว
ที่เกิดในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ด้วย

แก้มปริถึงกับกล่าวขอบคุณบรรดา เอฟ ซี ในไทยกันเลยทีเดียวครับ

ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน